เพราะว่ามีอีกเหตุการณ์ค่ะก็ลักษณะคล้ายกันก็ คือเด็กไปเล่นน้ำ แล้วก็เสียชีวิต ครับอืม
เหตุการณ์นี้ที่น้ำตกแม่กาสาที่จังหวัดตากค่ะ
เด็กนักเรียนเขาอยู่โรงเรียนกีฬาเป็นโรงเรียนชื่อดังที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เขาไปเล่นน้ำที่น้ำตกกันปรากฏว่ามันจะมีท่อเหมือนกับท่อระบายน้ำล้น
แล้วท่อนี้มันก็จะมีแรงดูดไง
เด็กเข้าไปติดเท้าโผล่ออกมาพยายามจะช่วยดึงดึงดึงออกมาเนี่ยค่ะท่อตรงเนี้ย
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะดึงออกมาน้องก็เลยเสียชีวิต
เนี่ยดูสิติดอยู่ในท่อแล้วคือท่อมันเล็กอะค่ะแต่มันเล็กแบบพอดีตัวเด็กโอ้โห
แล้วก็ติดเข้าไปคาอยู่แบบนั้นแล้วมันดูดเข้าไปเรื่อยไงดึงไม่ออก

ไม่ออกเท้าโผล่ออกมาค่ะแต่ดึงเท้าไม่ออกมาจริงจริงใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ

เป็นผู้ใหญ่ก็คงเข้าไปไม่ได้เพราะท่อมันเล็กไป

เด็กชายฉัดชัยฉัดสุภาพงศ์อายุสิบสองปีค่ะ
เมื่อวานเราเล่าไปว่าน้องอายุสิบสี่แต่ล่าสุดเราตรวจสอบแล้วกับทางโรงพยาบาลนะคะ
คุณหมอยืนยันว่าน้องอายุสิบสองนะคะ
เด็กชายฉัดชัยเนี่ยค่ะเรียนโรงเรียนกีฬาในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เขาไปเที่ยวน้ำตกแม่กาสาเพื่อนเขาก็ไปนะโค้ชก็ไปนะคะ
แต่ว่าจังหวะที่เด็กชายฉัดชัยเขาเล่นน้ำอยู่อะค่ะ
ตัวไปติดอยู่ในท่อท่ออยู่ตรงเนี้ย
ดำผุดดำไหว้อยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ถูกดูดเข้าไป
แล้วก็ติดอยู่แบบนี้ค่ะโผล่ออกมาแบบนี้ค่ะ
โอ้โหคุณเขียนมาสอน คือมันโหดร้ายมากนะ
วันนี้นะคะ แม่ค้าขายของแถวแถวน้ำตกนะคะ
ก็นำอาหารไปเส้นไหว้เด็กที่เสียชีวิตนะคะ
อนงสายบัวอายุห้าสิบสองค่ะ
คือเขาบอกว่ากลัวเด็กจะหิวข้าว
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ยังติดตาอยู่จนถึงตอนนี้เลยอะค่ะ
คือน้ำตกนี้นะคะอยู่ในการดูแลของนิคมสหกรณ์แม่สอด
ก็มีแม่ค้าขายอาหารสี่ร้านช่วยกันออกค่าปรับปรุงสถานที่
ช่วยกันทำฝ่ายคอนกรีตสูงประมาณเมตรครึ่ง
เพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ในช่วงหน้าแรงอะค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะ จะมีน้ำตกหลายชั้นนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบนี้คือน้ำตกชั้นแรก
จากจำนวนสี่ชั้นเนี่ยเขาจะมีสองสระ
ก็จะแบ่งเป็นสระสำหรับผู้ใหญ่ตรงนี้น้ำลึก
สระสำหรับเด็กก็จะรับน้ำตกจากแหล่งธรรมชาติ
น้ำตกชั้นแรกเนี่ยค่ะถ้าไม่ใช่หน้าฝน
จะมองเห็นปากท่อค่ะแต่ตอนนี้หน้าฝนพอดีคุณภาคภูมิครับ
แล้วน้ำป่าไหลลงมาแรง น้ำเยอะ จนน้ำเนี่ยล้นสระ
ไม่เห็นปากท่อระบายน้ำล้นคือมันปิดปากท่อไปหมดเลย
ท่อนี้นะคะจะฝังระนาบเดียวกันกับพื้นสระ
หน้าน้ำตกยาวสี่เมตรเส้นผ่านศูนย์กลางสี่สิบเซนติเมตร
ท่อนี้เขาสร้างเอาไว้เพื่อล้างสระด้วยนะคะทุกวันศุกร์จะเปิดท่อ
ทำความสะอาดสระ จากนั้นก็จะปิด แต่ก่อนวันเกิดเหตุน้ำป่าไหลลงมาเยอะค่ะ
ก็เลยต้องเปิดปากท่อเอาไว้แบบนี้เพื่อระบายน้ำออกไป
แล้วก็คือเป็นคราวเคราะห์ของน้องจริงๆเศษไม้ที่ตกลงไปในท่อเนี่ยนะคะ
มันไม่มีคือเขาเพิ่งทำความสะอาดไปพอดีคือถ้ามันมีเศษไม้เศษอะไรอยู่เนี่ย
เด็กอาจจะไม่ถูกดูดแล้วก็ไม่ติดอยู่ในท่อนี้นะคะ นางอนงบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ผู้ตายก็คือหนูน้อยวัยสิบสองคนนี้เนี่ยนะมากับโค้ชไปซื้อลูกชิ้นทอดกับแม่ค้า
ยังบอกกับแม่ค้าอยู่เลยว่าไม่อยากมาแต่ก็มาจนได้
แล้วเด็กคนนี้เป็นคนถือถาดลูกชิ้นไป นางอนงแม่ค้ายังบอกเลยว่า
เตือนน้องไปแล้วด้วยนะคะว่าน้ำเชี่ยวนะอย่าไปเล่นน้ำนะ
เตือนไปปุ๊บเดียวสักพักวิ่งหน้าตาตื่นกันมาค่ะ
มาถามแม่ค้าว่าปลายท่ออยู่ตรงไหนก็ไปช่วยน้องกันชุนละมุนที่ท่อตรงนี้ค่ะ
มันบอกว่ามันมามาแต่ครูก็พอดีเพื่อสตาร์ทรถมันบอกอะ อ่า
รถมันก็วิ่งมาบอกให้คุณครูผมจะไปด้วย
เลยขึ้นรถมา เพราะว่าน้ำมันเยอะมันต้องเล่นลงเล่นกันเด้อ
พวกพ่อแม่มาก็ไปบอกเขาเปิ้ลว่าดูแลเด็กกันให้ดี
เพราะว่าเด็กมันตัวเล็กเล็กเล็กเพราะว่าน้ำมันปุ่มปุ่ม
น้ำแรงแต่ว่า แล้วแล้วครูว่าไง ครูเปิ้ลก็ว่าเด็กก็แข็งแรง
ก็เป็นนักกีฬา คือที่น้ำตกแม่กาสาก็จะมีป้ายเตือน
เรื่องของการระวังจมน้ำระวังน้ำเชี่ยวน้ำลึกอะไรแบบนี้นะคะ
ก็ปกติถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยจะรู้ว่าน้ำป่ามาแรง
น้ำจะค่อนข้างแรงแบบนี้คนก็จะไม่ค่อยลงไปเล่นน้ำกันสักเท่าไหร่
และล่าสุดนะคะในเพจบิ๊กเรียนนะคะได้โพสต์คลิปเอาไว้
เป็นคลิปที่เพื่อนของน้องได้ทำขึ้นมาเพื่อแสดงความอาลัย

ถึงรู้เธอไม่กลับมา แต่ความรู้
อายุแค่สิบสองนะคะวันนี้โรงพยาบาลแม่สอด
เป็นวันหยุดนะคะก็ศพเด็กอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็ต้องติดต่อรับศพวันพรุ่งนี้ อืมเพื่อนเพื่อนก็ทำคลิปเพื่อระลึกถึงนะฮะ
เพราะว่าวันพรุ่งนี้น้องคงไม่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้ว